สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีข่าวเย็นไทยรัฐนะครับไม่จบซะแล้ว
ไม่จบเรื่องอะไรเรื่องที่มีรถประสบอุบัติเหตุ
นะครับบนมอเตอร์เวย์แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่
ซึ่งกว่าจะไปเจอในสิบสองชั่วโมง สุดท้ายลูกสาวเอาเรื่องนะครับ
พ่อเธอไม่ได้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุฮะ
นางสาวจิตชยาอัธพรครับอายุสามสิบเป็นลูกสาวนะครับ
แล้วก็ญาติญาติไปติดต่อขอรับศพนะครับที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาในภูมิลำเนาที่มาบตาพุธอำเภอเมืองระยองนะครับ
นางสาวจิตชยาเปิดเผยบอกว่า ได้รับแจ้งว่าพ่อเนี่ยนะฮะเสียชีวิตอยู่ในรถ
หลังจากถูกเคลื่อนย้ายมาเก็บไว้ที่เก็บของกลางของตำรวจทางหลวง
หลังจากเกิดเหตุมาแล้วสิบสองชั่วโมงนะครับตอนนั้นน่ะไม่คล่องใจ
เนื่องจากตำรวจให้ดูกล้องวงจรปิดและแจ้งว่าไม่มีคู่กรณี
เป็นการขับรถยนต์มาเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเอง
แต่หลังจากทราบว่าทีมกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนานกว่าสิบนาที
แต่ไม่เจอศพพ่อของเธอเธอสงสัยว่าพ่อของเธอเนี่ยนะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเหรอนะฮะเสียชีวิตตอนนั้นเลยเหรอ
หรือตอนเคลื่อนย้ายทำไมไม่มีการตรวจสอบกันให้ดีก่อนครับ

ตำรวจโทรมานั่นแหละค่ะตอนทุ่มหนึ่งว่าคุณพ่อเสียคือรู้จักตำรวจตอนนั้นแหละค่ะ ค่ะใช่ ไม่ อ่าฮะ รู้ตอนนั้นเลย โดยไม่รู้เรื่องราวก่อนหน้านี้ ว่าว่าไม่เจอศพไม่เจอร่างคุณพ่อ ไม่ค่ะค่ะหลังจากดูกล้องวงจรปิดอะไรแล้วค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเออคาดว่าพ่อจะเสียชีวิตนะตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือบริบทณตอนนั้นเขาไม่ได้แจ้งว่า
เขาลืมพ่อเขาไว้ไง ไม่ได้บอกอะไรแบบนั้น
มองว่ามองว่ามันเป็นเรื่องของการการที่ประสานงาน
การประสานงานหรือว่าเป็นเรื่องของการการทำงาน
ว่าการทำงานนะคะคือเขาควรจะตรวจสอบให้ละเอียดมากกว่านี้
คือคนทั้งคนคุณไม่เห็นได้ยังไงคนทั้งคนเลยอะค่ะ
ถ้าสมมุติพ่อหนูไม่เสียชีวิตนะณเวลานั้นนะคะณที่เกิดเหตุ
หนูขอเอาเรื่องขอให้มีคนรับผิดชอบกับเรื่องนี้ค่ะ
คุณผู้ชมอยากจะทราบผลชนสูตรเบื้องต้นไหมนะครับ
หลายคนคงตามอยู่ แพทย์ระบุสาเหตุของการเสียชีวิต
บอกว่ามีภาวะเลือดคั่งในช่องเยื่อหุ้มหัวใจ
เนื่องจากหัวใจฉีกขาดครับขั้วหัวใจฉีกขาดปริแตก
และกระดูกซี่โครงหักซึ่งลูกสาวมองว่า
ไม่น่าจะทำให้พ่อของเธอเสียชีวิตในทันทีมั้ง นะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับต้องรอผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งภายในสี่สิบห้าวันครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
จะเอาผิดกับตำรวจทางหลวงจะเอาผิดกับกู้ภัย
ที่ไปช่วยเหลือไปตรวจสอบในข้อหาประมาทนะครับ
ลองฟังเสียงทนายรณรงค์ฮะ คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับเดี๋ยวให้กองปราบไปดำเนินการตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะไปแจ้งท้องที่ที่จังหวัดชลบุรีไหมกลัวว่าจะไม่ได้
รับความเป็นธรรมครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วก็ขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเพราะเราเชื่อว่าพ่อเขายังไม่ตาย ต่อให้ชนแล้วสาหัสมันไม่ได้แปลว่าตายทันที เรื่องแบบนี้ต้องไปคุยกับหมอหมูหน่อยครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีครับ
เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ถึงผลการชนสูตรที่บอกว่ามีภาวะเลือดคั่งในช่องเยื่อหุ้มหัวใจ
เนื่องจากคั่วหัวใจฉีกขาดเนี่ยมันเป็นยังไง
หมอหมูอธิบายแบบนี้ครับบอกว่าการบาดเจ็บลักษณะนี้เกิดขึ้นในกรณีที่มีการเคลื่อนไหวด้วยความเร็วแล้วหยุดกระทันหัน
ก็คือขับรถแล้วไปชนนั่นแหละแล้วเกิดการกระชากอย่างรุนแรงกับเส้นเลือดใหญ่
จนทำให้เกิดการฉีกขาดบริเวณคั่วหัวใจครับ
เขาเกิดภาวะความดันเลือดต่ำครับแล้วก็จะช็อก
หากไม่ได้รับการรักษาในทันท่วงทีนะ คุณหมอบอกว่า ห้าถึงสิบ นาที อาจจะเสียชีวิตได้ครับ
นี่คือความเห็นจากคุณหมอหมูนะฮะ
ก็เดี๋ยวรอประกอบผลการชนสูตรนะคะ
ว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุนี้หรือไม่นะคะ